วันนี้สถานการณ์ฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไปเน้นตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณตอนกลางของประเทศส่วนที่ติดกับพม่าสักส่วนใหญ่
แต่ว่าพื้นที่ภาคอีสาหลังจากเจอฝนตกหนักไปก่อนหน้านี้
ยังไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าคาดการณ์ว่าตลอดสัปดาห์หน้า
ยังคงมีโอกาสเจอของฝนที่เข้ามาตกในหลายจุด

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนสะสม
จะสังเกตว่าบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็อีสาน
เป็นจุดที่มีสีแดงปรากฏอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าภาคเหนือทั้งภาค
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็เน้นตอนบน

ถ้าหากคำนวณต่อเนื่องสะสมไปจนถึงสุดสัปดาห์
จะสังเกตว่าภาคอีสานทั้งภาคเลย

ก็จะเริ่มมีฝนเข้ามาตกสะสมเพิ่มมากขึ้น

กลุ่มความชื้นเข้าไปสะสมจนกลาย

ครับบริเวณอ่าวตังเกียจะเป็นจุดที่หลังจากนี้
ก็จะมีการฟอร์มตัวของพายุเกิดขึ้นต่อเนื่อง
และทิศทางแนวโน้มก็จะเคลื่อนที่มาในลักษณะเดียวกับพายุลูกที่แล้ว
จึงทำให้บริเวณพื้นที่ดังกล่าวก็จะมีโอกาสเกิดฝนได้อีก
ซึ่งแน่นอนจุดดังกล่าวนี้เองโดยบริเวณอีสานตอนบน
เป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับจะสังเกตว่าหลังจากนี้ครับ
ก็จะเริ่มมีจุดสีชมพูชมพูนะครับคือจุดที่มีฝนตกหนักเกิดขึ้น
บริเวณอ่าวตังเกียร์ตรงนี้นะครับแล้วก็เคลื่อนตัวผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เข้าไปสู่บริเวณอ่าวเบงกออย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่อีสานตอนบนภาคเหนือนะครับ
เป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติเป็นพิเศษ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ